นี้ก็ตามมาหลายวันแล้วกรณีในนัน
ที่ไปลักเด็กวัยสองวันออกจากโรงพยาบาลบางเล

ถ้าพี่เป็นตำรวจเจ้าของคดีนะ

ใช่ แล้วทีนี้ก็กำลังโยงทุกอย่างอยู่ว่า
มันเกี่ยวข้องกันไหมดูเส้นทางการเงินต่างด้วย
เรื่องที่อยากรู้ตกลงมีเงินไหมมี
นี่ไงเดี๋ยวจะให้ฟังเลยเขาชี้แจงเลย
เขายืนยันเลยว่าเรื่องเงินโอนเข้าบัญชีมีไหม

เมื่อวานนี้ตอนที่ตำรวจจะเอาตัวในนั้นไปฝากขัง
หัวอกคนเป็นแม่หัวอกคนเป็นแม่เป็นแบบนี้เลยค่ะ

แม่รัฐดาใจจะขาดแล้วร่วงลงไปเลยคนต้องพยุงค่ะ
แล้วร้องห่มร้องไห้อยู่หน้าสพบังเลน
ตำรวจจะเอาตัวลูกชายในนั้นไปฝากขัง
แม่ทั้งรักแม่ทั้งห่วงแม่ทั้งห่วงลูก
แล้วก็ไม่คิดไงว่าลูกจะต้องมาเจอเหตุการณ์แบบนี้

แม่น่ะมารอเยี่ยมเอาอาหารมาเอาน้ำมา

เขาก่อนนี่หิ้วข้าวหิ้วน้ำมาเพียบเลย

ลอง วันนี้อยากบอกอะไรแม่ ลองวิโรจน์ให้ตังค์ยัง
แม่ฝากทำไมอะ เดี๋ยวเข้าไป ได้เลยใช่ไหม อยากบอกอะไรแม่ไหมครับวันนี้ บอกอะไรแม่
แม่มาช้าเพราะแม่ต้องส่งนักเรียน
แม่ซื้อข้าวซื้อน้ำมาให้

ไม่น่าทำเลยลูกเอ้ย
ทำไมไม่คิดอย่างนั้น

นี่แหละนี่แหละแม่รักหนูนะ

น้ำเป็นแพ็คข้าวกล่องอีก
ตังค์อีกที่ฝากกับตำรวจเอาไว้ให้
คือเรื่องที่พี่เบิร์ตสงสัยว่า
สรุปในนั้นได้เงินโอนเข้าบัญชีหรือเปล่า

ทเดียว ไม่มี และถ้าเกิดมีจริงอะ ไหนตำรวจถอนออกมาให้ดูหน่อย แสนหกนี่ไม่มี
ให้ตำรวจไปถอน เออเขาบอกแบบนี้ แล้วทีนี้ก็เลยต้องถามไปถึงคดีที่โยง
ไปถึงเรื่องคดีน้องต่อเต่านะนายนันบอกว่าไม่เกี่ยวข้องกับน้องต่อเต่าเลย

ขึ้นรถไปฝากขังที่ศาลจังหวัดนครปฐม
คัดค้านการประกันตัวในชั้นพนักงานสอบสวนค่ะ
แม่รัฐดาโทรไปหาครอบครัวของน้อง
น้องสองวันที่โดนขโมยมา นะนะไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเลย
ขอโทษแล้วก็ถามอาการของน้องด้วย
ที่ตาที่มัน ช้ำอยู่ เป็นยังไงบ้างให้สืบให้ ได้ด้วย
พี่ให้สืบหมดเลยนะบัญชีทุกบัญชี แม่ไม่รู้เรื่อง
เลยว่าลูกจะก่อเหตุได้แบบนี้

แม่ก็ขอโทษหนูด้วยนะ ขออภัยด้วยแม่
แม่ไม่รู้จะพูดถึงอะไรแล้ว
คือคุณแม่ก็ยอมรับว่าลูกนันของแม่เนี่ย

แล้วครอบครัวของน้องเอเนี่ย
ก็ไปที่โรงพยาบาลบางเลนนะคะ
ครอบครัวของน้องเอสองวันสองวันเนี่ยนะ
ซึ่งคุณหมอกมลลักษณ์จินดาไตรรัตน์
ผอโรงพยาบาลก็มีการมอบกระเช้าขอโทษ
แล้วก็บอกด้วยบอกว่าเดี๋ยวจะเยียวยาดูแลครอบครัวอย่างต่อเนื่อง อืม

ไม่มีพยาบาลอยู่ในที่เกิดเหตุจริง
เพราะว่ามีเคสคลอดใหม่เข้ามาพอดี

โรงพยาบาลมีทางเข้าออกแบบโอ้เจ็ดแปดจุดอะ

จะหกสิบแล้วทำงานเจ็ดวัน

แต่หลังจากนี้เนี่ยโรงพยาบาลเองก็จะเพิ่ม
ตรการดูแลที่รัดกลุ่มแล้วก็เข้มงวดมากยิ่งขึ้นนะคะ

คนนี้เนี่ยนะมีภาวะเลือดข้างในสมอง

ตอนนี้น้องอยู่ในห้องปลอดเชื้อนะคะคุณหมอต้องดูแลตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเลย
แล้วก็เมื่อวานนี้ช่วงเที่ยงน้องเริ่มเริ่มกินนมแม่ได้แล้วล่ะค่ะ
ครอบครัวบอกว่าก็ยอมรับคำขอโทษจากแม่ของนายนันนะ
แม่ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรด้วยแต่ก็ยังไงสำหรับลูกของแม่น่ะในนั้นน่ะ
ก็จะดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
นี่คุณผู้ชมเห็นไหมอาการของน้องที่เราอัปเดตให้
สมองมีเลือดออกมีบาดแผลรอบปากแล้วก็กระโหลกร้าวด้วยนะคะเมื่อวานนี้
ลองฟังเสียงทางครอบครัวของน้องเอหน่อยนะคะ
เลือดไหลในสมองอยู่ค่ะ ค่ะแล้วก็ยังให้ยากันชักอยู่
แล้วบริเวณปากเห็นบอกมีบาดแผลอะไรยังไงครับ อ๋อ
อยากให้เจ้าหน้าที่ดำเนินการยังไงไหมฮะ ดำเนินการยังไงเราก็พอใจแล้ว

ก็ให้ให้รับโทษตามสิ่งที่เขาได้ ใช่ค่ะรับโทษตาม ตามกฎหมายไปตาม ใช่ค่ะ นี่แหละค่ะทางครอบครัวของน้อง
ขอให้น้องเนี่ยอาการดีขึ้นโดยเร็วนะคะ
แต่ที่แน่ยังต้องตามต่อเรื่องเส้นทางการเงิน